ช่วยกันหาเจ้าเลื่อมลาวัลหน่อย

ตัวของเจ้าเลื่อมลาวัลนะครับค่ะ
คือเขาปกติเนี่ยจะเอามาอาบน้ำสัปดาห์ละครั้ง
แล้วก็จะให้มันนอนผึ่งแดดอยู่แบบนี้
ทุกทีมันก็ไม่เคยกระดุกกระดิกไปไหน

เจ้าเลื่อมลาวัลหายเจอเศษเหรียญสามสิบบาทเอาไว้ต่างหน้า อ้าว
นี่นะครับเพจสถานีดับเพลิงและกู้ภัยบางนาครับ
ก็โพสต์ประกาศตามหางูหาย

จริงเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ
เลื่อมลาวัลเนี่ยใช้เป็นสื่อการสอนให้กับเด็กแล้วก็ประชาชน
มันเป็นงูหลามสายพันธุ์ต่างประเทศครับคุณผู้ชมครับ
แล้วมันไม่คือมันไม่ฉกไม่กัดแล้วก็ไม่มีพิษ

คือเอามาอาบน้ำสัปดาห์ละครั้งแล้วปล่อยมานอนอาบแดด
อยู่ที่รั้วของสถานีทำแบบนี้ประจำเลยคุณผู้ชมคุณพระราพรฮะ
ปกติมันไม่เลื้อยนอนนิ่ง

แต่วันนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ละสายตาแค่สิบนาที
งูหายครับช่วยกันเดินออกตามหาแล้วไปเจอ
ไปเจอตรงที่คิดว่างูมันน่าจะอยู่เนี่ยไป
เจอเศษเหรียญวางอยู่สามสิบบาทแทนเนี่ยครับลองนับดูนะฮะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ฝากบอกถึงคนที่เอางูไปเอากลับมาคืนเถอะ
คือไอ้เจ้าเลื่อมลาวัลเนี่ยนะมันมีประโยชน์มากนะครับ

ใครพบนะฮะติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง สองครับ

เดี๋ยวลองฟังพี่ที่ดับเพลิงก็พูดหน่อย ค่ะ เอาไว้สอนเป็นเป็นเป็นวิทยาทานนะฮะกับ เยาวชนสอนให้ให้ไม่ไม่รู้จักไม่ไม่ไม่กลัวงูอะครับ ที่ผ่านมาก็นิ่งๆเงียบๆนะฮะอยู่เฉยๆเอามาอาบแดดก็นอนเป็นวันเลย ไม่ดุร้ายไม่อะไรกินแล้วก็นอนอะไรเงี้ยเอามา
ตากแดด ก็ประมาณอาทิตย์ละครั้ง ตอนนี้น่าจะหลงแสงสีแหละ หลงแสงสีแล้วก็เลยเตลิด
ฝากว่าใครใครใครเจอก็นำมาส่งให้ด้วย
ใครเจอเลื่อมลาวัลช่วยแจ้งหน่อยนะคะ
เพราะถือว่ามาช่วยเจ้าหน้าที่เขาเป็นเรียกว่าเรื่องของการเรียนการสอน
เพราะว่าบางทีเขาก็ต้องสอนเรื่องของการไปจับงู
หรือให้เด็กได้รู้จักมากขึ้นนะคะ